ช่วงนี้พาไปดูเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นค่ะ
เป็นเหตุเพลิงไหม้คอนโดบ้านรัชโยธินในซอยรัชดาพิเศษสามสิบ
ซึ่งต้นเพลิงมาจากชั้นเจ็ดนะคะ
โดยตอนนี้มีรายงานผู้บาดเจ็บเล็กน้อยจากการสำลักควันค่ะ

ตำรวจนครบาลพหนโยธินได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้
คอนโดมิเนียมบ้านรัชโยธินซอยรัชดาพิเศษสามสิบหกเขตจตุจักร
จึงได้ประสานอาสามูลนิธิกู้ภัยและรถดับเพลิงห้าคันเข้าช่วยเหลือ
ที่เกิดเหตุเป็นคอนโดมิเนียมสูงสิบชั้น
ก็ต้องเร่งช่วยผู้ที่ติดค้างออกมาจากอาคารให้เร็วที่สุด
พบกลุ่มควันและแสงเพลิงออกมาจากระเบียงห้องพัก
เลขที่ เจ็ดหนึ่งเก้า และห้อง เจ็ดสองหนึ่ง บริเวณชั้น เจ็ด
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาควบคุมเพลิงประมาณ ยี่สิบ นาที

ขออภัยค่ะเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้มีผู้สำลักควันเล็กน้อย

นางสาวจารุกรแม้นจริงวัย สี่สิบเจ็ด ปี ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า
พักอยู่ติดกับห้องที่เป็นต้นเพลิง
โดยก่อนเกิดเหตุได้กลิ่นเหม็นไหม้อย่างรุนแรงค่ะ
จากนั้นก็มีกลุ่มควันลอยออกมาจากบนฝ้าเพดาน
ด้วยความตกใจก็เลยรีบวิ่งเปิดประตูห้องออกมา
พบกลุ่มควันเป็นจำนวนมากเลยรีบวิ่งหนีตายลงมาจากตัวอาคาร
เท่าที่ทราบห้องต้นเพลิงมีการตกแต่งต่อเติมภายในใหม่
เพื่อจะทำเป็นห้องสวีทเชื่อมทะลุกัน
และขณะที่เกิดเหตุเจ้าของห้องก็ไม่ได้อยู่ภายในห้องค่ะ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็จะเข้าหาสาเหตุ
เกิดเพลิงไหม้เช้าวันนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ